ช่วงนี้หลายคนเดินทางกลับบ้านกันแล้ว

การจราจรก็เริ่มจะหนาแน่นกันแล้วนะคะ

โดยเฉพาะถนนที่มุ่งหน้าสู่ภาคอีสาน

ติดเป็นกิโลกิโลแล้ว

ตั้งแต่เมื่อคืนนะ คือนี่ไม่ได้จัดแสดงไฟสวยงามหรืออะไรนะคะคือรถติด
ถนนสาย สามศูนย์สี่ กบินบุรีนครราชสีมาค่ะ หนึ่งเส้นทางเชื่อมประตูสู่ภาคอีสาน
กลางดึกที่ผ่านมาการจราจรขาขึ้นก็ติดเป็นระยะทางยาวเลยนะคะ
โดยเฉพาะที่บริเวณคอขวด สอง จุด
จุดแรกหน้าร้านอาหารป้าจำปีค่ะแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือช่วงทางขึ้นเขาโทน
ตำบลบุพรามในอำเภอนาดี รถเนี่ยติดขัดสะสมเป็นระยะทางยาวหลายกิโลเมตรนะคะ
ตำรวจทางหลวงก็ต้องเร่งระบายรถโดยเปิดเส้นทางพิเศษให้ตลอดเวลาเลย
ล่าสุดพบว่ามีการจราจรหนาแน่นตลอดเส้นทางค่ะ
ตำรวจเขาก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาไปจนถึงช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมไปเลย
ไปดูอีกหนึ่งจังหวัดครับที่ฉะเชิงเซาตั้งแต่ถนนสายมอเตอร์เวย์ขาออก
ถนนสายบางประกงฉะเชิงเซาเชื่อมต่อกับสายสามศูนย์สี่ฉะเชิงเซากบินบุรี

แต่ว่าการจราจรยังคงคล่องตัวมีรถติดสะสมเคลื่อนตัวได้ช้า
ในช่วงแยกสัญญาณไฟแดงแล้วก็จุดกลับรถตลอดเส้นทาง
ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดฉะเชิงเซา
มีประชาชนไกลเข้าคิวซื้อตัวโดยสารเข้ากรุงเทพ
เพื่อต่อรถเดินทางกลับภูมิลำเนาเป็นจำนวนมากครับ
เช่นเดียวกันกับรถโดยสารสายฉะเชิงเซาราชศรีมาแล้วก็ฉะเชิงเซาอลัญญประเทศ
ซึ่งก็มีทั้งชาวไทยและก็แรงงานกัมพูชาเข้าคิวซื้อตัวโดยสารเดินทางกลับบ้านเช่นเดียวกัน
สำหรับการจราจรบนถนนสายหลักในจังหวัดนครราชสีมานะคะ รถก็เริ่มหนาแน่นแล้ว
โดยเฉพาะถนนบายพาสอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ รถเนี่ยหนาแน่นตั้งแต่บริเวณทางลงสะพานต่างระดับ
แยกปักธงชัยในตำบลปรุใหญ่ ลากไปจนถึงตำบลจอหอระยะทางเกือบ ยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ
รถยนต์ตอนนี้เคลื่อนตัวได้ช้าเพราะว่ามีฝนตกถนนลื่นด้วย
ขณะเดียวกันศูนย์อำนวยการจราจรตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
เขาแจ้งมาว่าเช้านี้มีรถหนาแน่นอยู่สี่จุดด้วยกัน
คือที่ถนนมิตรภาพบริเวณริมอ่างเก็บน้ำลำตะคออำเภอศรีคิ้ว
ถนนบายพาสนครราชศรีมา
ถนนมิตรภาพบริเวณอำเภอพิมายและถนนสาย สามศูนย์สี่ อำเภอปักธงชัยค่ะ ตอนนี้มีการเปิดเส้นทางพิเศษให้รถวิ่งสวนเลนได้ทั้ง สี่ จุดแล้วนะคะ ส่วนที่จังหวัดสตูลค่ะตำรวจก็ได้รณรงค์โครงการประชารัฐร่วมใจดูแล
ลอดภัยบ้าน ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมจนถึง สาม มกราคม กระตุ้นให้ประชาชนฝากบ้านเอาไว้กับตำรวจ
นอกจากนี้ยังรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย งดการดื่มสุราของมึนเมาขณะขับขี่ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในช่วงเทศกาลปีใหม่
โดยเจ้าหน้าที่จะเริ่มเข้มงวดการกวดขันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ
ด้านของพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็ได้เป็นประธานเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่
รณรงค์ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจร
โดยมุ่งเน้นบังคับใช้กฎจราจรอย่างเคร่งครัด
มาตรการเดิมก็คือเมาแล้วขับจับยึดรถ
อันนี้เขาบอกเลยว่าจับจริงจับจริงจังด้วย
นอกจากนี้ก็ย้ำให้คุมเข้มประพฤติเรื่องของพฤติกรรมที่เสี่ยงอุบัติเหตุ
เพิ่มความเข้มข้นในการตั้งจุดตรวจไม่ว่าจะเป็นถนนสายหลักถนนสายรอง
รวมถึงขอความร่วมมือให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยยึดหลัก สี่ ห้าม สอง ต้อง หนึ่ง คือ
ห้ามเร็ว ห้ามเมา ห้ามโทร ห้ามง่วง และสองต้อง
ต้องสวมหมวกนิรภัยและต้องคาดเข็มขัดนิรภัยป้องกันอุบัติเหตุค่ะ